เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลยพี่อุ๋ย

ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ดีดีไปแทงเมียตัวเองตายอะค่ะ
คือเขาบอกว่าเมียขี้บ่นมากบ่นมันทุกเรื่องเลย
ทำอะไรก็บ่นไปหมดจนล่าสุดผัวยืนลดน้ำต้นไม้อยู่
เมียก็ออกมาบ่นบอกนี่รถอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเปลืองน้ำรู้ไหม

ผัววิ่งไปเอามีดปอกผลไม้ในครัวกระหน่ำแทงเมียตายคาบ้านนะคะ
ทุกคนตกใจกันมากว่าเฮ้ยคือเรื่องแค่นี้ถึงขั้นแทงกันตายเลยเหรอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสันติชนอำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนานแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอปลายด้วย
ผู้ตายก็เป็นเชื้อสายจีนนะคะจีนยูนานนี่แหละ
ผู้ตายเนี่ยนะคะชื่อว่านางแซวูแซ่ถ่าง

ถูกแทงเข้าที่ต้นขาขวาหลายแผลเลยแล้วมันลึกจนถึงเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ
ก็เสียชีวิตนะคะเลือดไหลออกแบบเจิงนองเลย
คนก่อเหตุก็คือสามีคนตายนะคะนายจิงเฟี้ยวนะคะ
หลังก่อเหตุก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าหายไปเลยตั้งแต่สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ร่วมกันจัดงานศพแบบจีนยูนานให้กับผู้ตาย
ครอบครัวเองก็ไม่มีใครให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ

คุยกับผู้กำกับการสพปลายบอกว่า

ก็คือสามีคนก่อเหตุภรรยาคือคนตาย
แล้วก็ลูกคนเล็กอายุสิบห้าปีนะคะ
ลูกชายเนี่ยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
พ่อกำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
แม่ก็มาด่ามาบ่นบอกเปลืองน้ำเดี๋ยวน้ำจะไม่พอใช้ในช่วงหน้าแรง
คือลูกชายบอกแม่เป็นคนประหยัด
ทีนี้พ่อก็เลยโมโหมีปากเสียงกันมันเริ่มจากแค่ว่ารดน้ำต้นไม้และกลัวเปลืองน้ำ
จากเรื่องนี้ทะเลาะกันปุ๊บพานไปทะเลาะเรื่องอื่นขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้มาด่ากัน
พ่อก็คงจะฟิลขาดวิ่งเข้าไปคว้ามีดปลายแหลมมาขู่แม่
แล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนอะค่ะแทงเข้าไปจนแม่ล้มลงเสียชีวิตเลย

ซึ่งหมู่บ้านนี้พ่อมักจะไปหาเพื่อนอยู่บ่อย

เสพยาเสพติดมอเตอร์ไซค์สีแดงคันนี้ค่ะ
แล้วพ่อเองก็มีความชำนาญในพื้นที่ก็รู้ทางหนีทีไล่ด้วย
คุยกับผู้ใหญ่บ้านสันติชนก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เคยได้รับร้องเรียนเลยนะว่าผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันหรือทำร้ายร่างกายกัน
แต่รู้มาว่าฝั่งสามีมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด

เบื้องต้นคิดว่าน่าจะหนีไปได้ไม่ไกล
เพราะว่าเงินก็ไม่มีติดตัวแถมอาหารก็ไม่มีด้วย
แล้วก็คาดว่าทางผู้ก่อเหตุไม่มีเสบียงนะครับ
ก็น่าจะพบตัวเร็วนี้ครับ

ล่าสุดนะคะตำรวจและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็ตรึงกำลังเอาไว้สามหมู่บ้าน
ก็คือหมู่บ้านสันติชนบ้านหมอแปงแล้วก็บ้านยะโป
กดดันให้ผู้ก่อเหตุออกมามอบตัวค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุใช้สารเสพติดอยู่เป็นประจำ
ถ้าขาดสารเสพติดนานก็อาจจะลงแดงถึงขั้นยอมมามอบตัวก็ได้
แต่ตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่เขาเป็นกังวลก็คือว่า
กลัวว่าจะหมดแรงแล้วก็หมดสติอยู่ในป่าซึ่งอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ
อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คืออาจจะได้รับความช่วยเหลือ

ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยตำรวจก็จะค่อยปูพรมค้นหา
บ้านเรือนตามหมู่บ้านแล้วก็ใครที่ให้ที่พักพิงหรือพาหลบหนี
อันนี้ถือว่ามีความผิดนะคะก็จะโดนคดีไปด้วยเหมือนกัน